คุณผู้ชมค่ะไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการอยู่บ้านนะคะก็เป็นการลดความเสี่ยงในการที่จะไปเจอผู้คนลดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนี่แหละ
แต่อยู่บ้านนานๆมันก็เบื่อใช่ไหม ต้องหากิจกรรมทำ นะคุณผู้ชมกิจกรรมอะไรก็ได้นะคะแต่ก็ต้องเตือนหน่อยนะคะว่าเล่นให้ดีนะไม่งั้นระวังจะไม่มีข้าวกิน จริง ครับ

วันนี้มีเกมมาให้เล่น ยกน้ำแป้งห้ามหล่น ถ้าเกิดทำได้ให้ตังค์โอเคปะ

เรียบร้อย อืม มีเกมมาให้เล่น
กับแม่อย่างนี้เลยทีเดียวดูวิธีการเขาหน่อย

แล้วคือหน้าคือนิ่งมาก

ไม่ใช่ว่าไม่โกรธนะที่นั่งนิ่งเนี่ย

คิดอยู่ว่าจะตัดจากกองมรดกดีไหม

หรือยังอยากจะกินข้าวอร่อยอยู่หรือเปล่า

ดิฉันว่าเกมแบบนี้อาจจะเหมาะกับใครบางคนคนบางรุ่น

ถ้าคุณยังรักชีวิตอย่าคิดท้าทายอำนาจแม่
แล้วไม่คุยกันเป็นเป็นเดือนเป็นสัปดาห์ก็เคยนะ เอาจริงๆโอ้โฮ
ทุกวันนี้แม่คุณก็ไม่คุยกับคุณ อะไร คือคุยทะเลาะกันเรื่องอะไรรู้ป่ะ เรื่องน้ำจิ้มสุกี้
มันผิดผิดรสชาติผิดใจยังไงคะ

คุณระวังจะแม่จะไม่คุยกับคุณอีกเป็นปีนะคะ